นี้กันหน่อยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองค่ะ

มีคนร้ายเนี่ยสวมชุดรายเดอร์ค่ะ
แล้วก็ไปก่อเหตุชิงเงินไม่ใช่น้อยนะคะ
ล้านสี่แสนหกหมื่นบาท
เขาทำทีมาตะโกนทะเลาะกับคนขับรถค่ะ

แล้วก็อาศัยทีเผลอกลับมาชิงเงินจากคนที่อยู่ในรถค่ะ
นี่เป็นคลิปตอนก่อเหตุที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
คือเขาต้องถ่ายเพราะว่ามันเหมือนกับมีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นนะคะ
ตอนประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมาค่ะ

ในภาพเนี่ยเราจะเห็นผู้ชายสวมชุดรายเดอร์นะคะ
หมวกกันน็อกแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
กำลังทะเลาะวิวาสกับคนขับรถตู้
แล้วสักพักหนึ่งเราจะเห็นคนขับรถตู้วิ่งหนี
แล้วรายเดอร์ที่เราเห็นในในคลิปเนี่ยก็คว้าเงิน
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ
ผู้เสียหายคือนางสาวประพาพรบุญมีสนม
อายุ ยี่สิบเก้า ปีตกใจเลยค่ะ

จะเอาไปจ่ายค่าแรงให้พนักงานนะคะ
มากับคนขับรถตู้คือนายกริชพัฒน์นะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีก็จอดรถเอาไว้ตรงนี้ค่ะ

อย่างที่จำนวนที่ดิฉันแจ้งไปเมื่อสักครู่

น่าจะเป็นคนร้ายสวมชุดรายเดอร์นะคะ
มาเปิดประตูแล้วก็ทะเลาะวิวาส
คือก่อเหตุทะเลาะกับคนขับ
แล้วก็เหมือนจะชกต่อยกันนะคะ
คนขับก็พยายามจะเอาเท้าถีบ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่ามีปืนนะ

วิ่งย้อนกลับมาแล้วก็เอากระเป๋าเป้ที่อยู่ในรถ

คุณประพาพรพยายามแย่งแต่ทำไม่ได้

ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี

เร่งหาเบาะแสตรวจกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
แล้วก็จะสอบสวนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
คาดว่าจะสามารถตามจับคนร้ายได้เร็วๆนี้ค่ะ คนที่มาก่อเหตุยังไงมาถึงมา